คุณครูเกษียณรายนี้
ฉันบอกเลยเขาพกปืนไว้ที่บ้านได้หลายกระบอกเหมือนกัน
มีสองโจรหนุ่มขึ้นบ้านครูค่ะ
แล้วปรากฏว่าทรัพย์สินหายหลายรายการโดยเฉพาะปืนหลายกระบอก
มันฉลาดนะมันขโมยไอ้กล่องเก็บความทรงจำ
แบบกล้องวงจรปิดไปแต่หารู้ไหม
ครูเขามีกล้องหลายมุมเต็มไปหมดค่ะ ลองไปดูหน่อยค่ะครับ
โอ้โห โอ้โหเอาไปทั้งกล่องนะแต่รู้หรือไม่ว่าทั้งหมดก็ถูกบันทึกไว้อยู่ดี
ใช่ ใช่ค่ะแล้วบ้านหลังนี้นะคะของอดีตครูท่านนี้เนี่ยบอกเลยว่า
มีกล้องเกือบทุกมุมทุกจุดของบ้านจริงๆดูลักษณะการเข้ามานะคะของสองโจรค่ะ
นี่แหละค่ะพยายามจริงเขาบอกว่าปีนเข้ามาจากทางด้านหลังนะคะ
แล้วก็ขึ้นมาจากก่อนคือมาจากหลังบ้านก่อนที่จะมางัดประตูตรงนี้
แล้วเดินเข้ามาย่องย่องย่องความไม่มีใครอยู่แต่กล้องมันก็บันทึกไว้ได้หมด
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบางปรากฏที่อำเภอป่าโมกอ่างทองนะคะ
ช่วงเวลาประมาณสักบ่ายโมงสี่สิบของวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
เขาบอกว่าสองโจรในภาพเนี่ยอายุเนี่ยประมาณสักจะยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
อย่างที่บอกว่ามาหลังบ้านแล้วก็มาตรงประตูเนี่ยเข้าไป
คุณดูกล้องวงจรปิดนะสมัยนี้เดี๋ยวนี้มันจับความเคลื่อนไหว
พอโจรไปทางไหนมันก็ขยับตามแบบนั้นนะคะ

ใช่ค่ะหรือค้นขโมยทรัพย์สินไปหลายรายการ

ทางด้านของครูเกษียณรายนี้
ชื่อนายระพินชอบชมอายุเจ็ดสิบสามปี

บ้านหลังนั้นเป็นบ้านปูนสองชั้นนะอยู่ตรงริมถนนเลย
ตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ
กลับเข้ามาที่บ้านเอ๊ะแปลก
ไปเช็คของดูอ้าวปรากฏของหายไปหลายรายการ

ครูตู้บอกมีปืนยาวสองกระบอกเนี่ยหายไปแน่ๆ
ปืนลูกกรดขนาดจุดสองสองก็หาย
มีพระพุทธรูปบูชาอีกสององค์หายไปด้วย
และที่สำคัญครูตู้บอกแม่โจรมันฉลาดนะ
มันขโมยกล่องเก็บข้อมูลกล้องวงจรปิดไป
แต่ก็ไม่รู้อีกว่าในบ้านเนี่ยมีติดเอาไว้หลายตัวค่ะ
แล้วมันก็เลยมีการเก็บภาพหัวขโมยทั้งสองรายนี้ไว้ได้ชัดเจน
โอ้ยฉลาดแบบฉลาดไม่จริงอะถ้างั้นน่ะ

ครับมา งัดประตูบ้านชั้นชั้นสอง

ก็ทำการลื้อค้นอะไรอย่างนี้
ได้ปืนยาวเข้าไปในห้องนอนผม
ได้ปืนยาวไปสองกระบอกเป็นลูกกดยาวหนึ่งกระบอก
แล้วก็วินเชสเตอร์จุดสี่สี่แมกนัมหนึ่งกระบอก
แล้วก็พระบูชาสององค์

โอ้โหแต่ทำไมบ้านครูตู้มีปืนเยอะจังคะคุณ
ถ้าคุณมองในแง่ดีหรือว่าก็คงอาจจะเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย

หรือแบบสะสมปืนอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะคะอ่า

โจรเนี่ยมุดมาทางไหนนั่นเองนะคะมาเปิดประตูตรงนี้
แน่นอนแหละครูตุ๊บอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ป่าโมกให้ตามตัวคนร้ายมา
จับไม่ได้ไม่รู้จะว่ายังไงนะคุณดูหน้าดิ

ชัดมาก นี่ อืม
นี่สพป่าโมกเปิดข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ไหมคะ